เรื่องเด็ดนะครับเรื่องใหญ่นะครับ

เขาบอกว่าเรื่องใหญ่มากกรรมควายยักษ์ครับผม

เขาบอกว่าเป็นการอนุรักษ์ควายไทย
แล้วก็เป็นการปรับปรุงสายพันธุ์ด้วยครับ

โอ้โหเสียงหมอขวัญทำพิธีสู่ขวัญควายนะครับ
พร้อมเครื่องบายสีเสียงดังกล้องกลางวัน
ไปทั่วสนามกีฬามหาวิทยาลัยนเลสวน
ในพิธีเปิดงานมหากรรมควายยักษ์เมืองสองแควร์
ครั้งที่สามที่จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์
และพัฒนาควายไทยสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกร
หันมาเห็นความสำคัญกับการเลี้ยงดู
ปรับปรุงสายพันธุ์ควายไทยกันมากขึ้นครับ
นายธรรมนูลทองสุกประสุทธิ์จังหวัดเพชรโลก
ก็บอกว่าควายเป็นสัตว์สำคัญมาตั้งแต่โบราณ
ใช้เป็นแรงงานในท้องไร่ท้องนา
แต่พอมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา
ก็ทำให้ความสำคัญของควายลดลง
จากเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมีประชากรควายหนึ่งล้านสองแสนตัว
ปัจจุบันเหลือประมาณแปดแสนตัว
ทำให้ต้องมีการจัดงานเพื่อส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงควาย
พัฒนาคุณภาพสายพันธุ์อนุรักษ์และเพิ่มจำนวนควายต่อไป
ในงานนี้ยังมีการโชว์ควายเผือกนะครับ
ควายแคะแสนรู้และการประกวดควายงามจากทั่วประเทศด้วย
โดยเฉพาะควายไทยที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตัน
หรือพันกิโลกรัมนี่แหละที่เกษตรกรรุ่นใหม่หันเลี้ยงกันมากนะครับนี่ครับ
สวยสวยดูครับงามงามดูครับแต่ละตัวนะครับ

นายสมบัติธรรมละเอียดนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยก็บอกว่า
ควายน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตันกำลังเป็นที่นิยมเลี้ยง
จากลักษณะรูปทรงที่สวยงามและทำรายได้ให้กับผู้เลี้ยง
ได้ตัวละหลายแสนบาทที่ฟาร์มควายของเขาเอง
เลี้ยงควายหนักเกินหนึ่งตันไว้กว่า แปดสิบ ตัว โอ้โฮ
และล่าสุดนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

น้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม
ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท
เพื่อนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ควายของเขานะครับ

โอ้โห ราคาแพงขนาดนี้นะครับครับ
เคยเห็นเหมือนกันหนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียว